เรื่องดราม่าเกิดขึ้นจนได้ฮะหลังจากคุณไอ้อ้ำ
เจอคอมเมนต์จุดปมเดือดกลางไอจี
หลังจากนางเอกซุปตาตัวแม่เนี่ยอ้ำพัชราภาเนี่ย
โพสต์ภาพกับพระเอกหนุ่มน้องมิคทองระยะ
ที่กำลังถ่ายละครกันอยู่ด้วยกันตอนนี้

ผู้จัดการเพื่อนซีของตัวเองเนี่ยพร้อมแคปชั่นนะ
ว่านัดทานข้าวกันทายสิคะ
ว่าวันนี้พี่เอเสียทรัพย์ไปเท่าไหร่แต่อ้ำมันก็ชอบป้นของพี่เอจริง

เข้ามาคอมเมนต์เรื่องแซวเรื่องการป้นทรัพย์

ที่เฮฮาของกลุ่มเพื่อนหลังเอก็ไม่ค่อยพกเงินแล้ว

แล้วก็แฟนก็ปรากฏมีผู้ใช้ไอจีไลน์หนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า
เอาเวลาที่กินดีอยู่สุขเนี่ยไปช่วยคนอื่นที่เดือดร้อนตอนนี้ดีกว่าไหมคะ

ทำเอาถูกชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ทัวร์ลงเดือดเลยฮะ
กลายเป็นดราม่ากลางไอจีสาวอ้ำอาทิ
นี่มีสมองไม่พูดแบบนี้นะ

แล้วเอาเวลาไม่ได้กินข้าวไปกินบนหัวใครด้วยสติ

ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าพี่อ้ำเนี่ยปิดทองหลังพระมาตลอดนั่นแหละนะ
เพราะคุณโง่หรือกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะนี่

เนี่ยล่าสุดวันนี้ ปล้นทีได้กี่

เนี่ยเอหลังเอนี่นี่ดูดูล่าสุดเมื่อเช้านี้เห็นไหมล่ะ
อันนี้ยังไม่ใช่ล่าสุดโดนอีกแล้วเมื่อเช้านี้ฉันสงสารเอจะตาย

เนี่ยน้องอ้ำเยอะมากเลยน้องอ้ำพอเลยน้องอ้ำขา น้องอ้ำ หมื่นแปดเอง
เงินขนาดนั้นเหรอถ้าพี่เอจะพกทำไมเยอะแยะ
ทำไมพกบัตรเครดิตแม่ ขายของนางก็ไปเก็บเงินสดทุกวัน

ก็ไปเลี้ยงหมาจรจัดอย่างเงี้ย ไม่แล้วแล้วนี่แล้วนี่อ้ำเอาไปเท่าไหร่
พี่หนุ่มอ้ำมันเอาที่สามสี่หมื่นนะพี่
นี่คือเงินพี่เอ มันเอาหมดตัวจนหลังๆเอก็ให้กระเทย
นางก็รู้ไงเอให้กระเทยเดินตามถือเอาไว้แทนนางไง
เออแล้วไอ้อ้ำเดี๋ยวนี้มันก็มันแหมไอ้อ้ำโง่ซะเมื่อไหร่ไอ้อ้ำฉลาดจะตาย
นี่ล่าสุด มันเอาหมด เอาดึงไปเลยนะ ปึกใหญ่มาก
มันเอาหมดมันเอาหมดพี่

ล่าสุดเนี่ยมันบอกว่าเนี่ยเอเอฉันไปดูดวงมาแล้วล่ะ

ดวงว่าเธอจะหมดตัวไงวันนี้เอตกใจไงนี่

ไม่แต่ว่ามีมีคนไปว่าเขาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย

เป๋าอยู่ที่เออบรรดาผู้ช่วยอยู่ค่ะ